คนร้ายเนี่ยแล้วก็ไล่จับไปเนี่ยนะฮะได้ของกลางยาบ้าทั้งหมดนี่ไม่น้อยนะฮะ
หนึ่งหมื่นสองพันเมตรเลยนะครับ

นี่เป็นช่วงเที่ยงคืนคืนที่ผ่านมานะครับ
ผู้ชมครับ ตำรวจสภสำรงใต้นะฮะ
นี่เป็นกล้องติดหมวกของทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ตอนนั้นก็ขี่จักรยานยนต์สายตรวจมาตามถนนนะครับ
ในซอยวัดมหาวงที่พระประแดงสมุทรปราการ
นู่นฮะรถของคนร้าย
มีพิรุษเรียกให้หยุดตรวจค้นไม่ยอมหยุดนะครับ ขี่รถหนีนะฮะ สุดท้ายเนี่ยรถไปเสียหลักล้ม ค่ะ
แล้วเขาวิ่งหนีตำรวจก็วิ่งไล่ไปตามจับตัวทันนะครับ
ผู้ชายคนนี้ชื่อกิติศักดิ์จันทศรอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับทุกผู้ชม
ตอนที่ไปจับตัวทันเนี่ย ในตัวนี้ไม่เจออะไรที่ ผิดกฎหมายนะฮะ
แต่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์ที่เขาขี่มานะครับท่านผู้ชมครับ
ไปตรวจค้นเจอยาบ้าหนึ่งหมื่นสองพันเมตร
โทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับนี่ดูสิฮะ
ยาบ้านะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจเอกถาปนิชคู่แก้วผบหมู่ป้องกันและปราบรามสภ.สำโรงใต้
บอกว่าเมื่อคืนนี้ออกตรวจพื้นที่นะครับและได้รับแจ้งวิทยุจากทางสภ.สำโรงใต้
ว่าขอกำลังเสริมนะฮะเพราะมีผู้ต้องสงสัยหลบหนี
พอมาถึงก็เห็นสายตรวจอีกชุดหนึ่งกำลังไล่ติดตามรถจักรยานยนต์ของนายกิติศักดิ์อยู่นะครับ
ก็เป็นจังหวะที่จักรยานยนต์ของผู้ต้องสงสัยเนี่ยล้มพอดี
แต่ไปเจอยาบ้าซุกอยู่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์นี่ฮะ
รับยาบ้ามาจากที่ไหน จะเอาไปส่งต่อให้ใครหรือเปล่า
เยอะเหลือเกินนี่หมื่นสองพันเมตรเนี่ย ของกลางเยอะมากจริงค่ะ